คือตามข้อกำหนดนะฮะที่ได้ระบุเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการดูแล คณะทูต
แล้วก็บุคคลองค์การระหว่างประเทศนะฮะซึ่งจะต้องเป็นไปตาม ข้อกำหนด ที่สิบสอง
ซึ่งในข้อกำหนดระบุว่าให้ไปยังที่พักนะครับตามที่ได้กำหนดครับผม
แต่การเป็นการที่พักในที่ทางสถานทูตดูแลครับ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

ครอบครัวของน้องที่มีติดเชื้อนะครับ
ค่ะท่านท่านคะตกลงบ้านพักที่ซอยสวนพลูเนี่ย
เป็นของเอกอัครราชทูตหรือว่าเป็นของอุปทูตคะ

แปลว่าถ้าเป็นของท่านอุปทูตเองซึ่งลูกสาวท่านป่วยเนี่ยนะคะ
คือที่พักของท่านคือที่คอนโดที่เดียวถูกไหมคะ

เท่ากับว่าถ้าออกจากสุวรรณภูมิแล้วการที่จะกลับไปที่คอนโดอันนี้ถือว่าถูกต้องใช่ไหมคะ
คือโดยโดยตามระเบียบปัจจุบันนี้ใช่ครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นถิ่นพำนักของท่านครับ
ค่ะ ท่านท่านอธิบดีคะดิฉันได้ได้ฟังจากข่าวเนี่ยนะคะ
ที่บอกว่า ท่านรองอธิบดี กรมควบคุมโรคนะคะ
บอกว่ามีการตรวจพบเชื้อตั้งแต่อยู่ที่สุวรรณภูมิแล้ว

คือหลังจากที่ได้มาที่
ซึ่งได้ตรวจที่สนามบินนะครับ

จะต้องรอแล้วก็ รอฟังผลนะครับเมื่อทราบผลเขากลับไปที่พักแล้วก็ได้แจ้งให้เขาทราบนะครับ
ดังนั้นเนี่ยเขาก็ได้รับแจ้ง ว่ามีผลเป็นบวกจึงได้นำ เด็กหญิงคนนี้เนี่ย ไปยังโรงพยาบาลครับผม
ทีนี้ อยู่ที่ว่าท่านอื่นนะฮะก็คือ คนในครอบครัวจะทำอย่างไรก็จึงได้นำมากักตัวนะครับในบ้านพักที่เป็นของของสถานทูตครับ
ค่ะขออีกนิดเดียวนะคะท่านในในกรณีนี้เนี่ยนะคะคือจริงๆแล้วจากที่ท่านรองผบ.ทบ.บอกเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าจริงๆแล้วมีอาการอยู่แล
ตัวคุณพ่อทราบอยู่แล้วว่าลูกสาวมีอาการด้านปอดเนี่ยนะคะคำถามคือ ถ้ามีลักษณะต้องสงสัยเช่นอาจจะมีประวัติผ่านบางสถานที่ที่อาจจะติดเชื้อได้
หรือว่ามีอาการที่อาจจะเกี่ยวเนื่องกับโควิดได้ณที่สนามบินเจ้าหน้าที่สามารถใช้อำนาจทางสาธารณสุขหรืออำนาจในการเฝ้าระวังโควิดเนี่ยแล้วกักตัวเพื่อรอผลการตรวจได้ไหมคะ
หรือไม่สามารถทำได้กับนักการทูตเลยคะ
ได้ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าหากปรากฏอาการว่าตรวจแล้วมีผลบวกเนี่ยก็ต้อง มีการที่จะกักตัวเพื่อนำไปรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยตอนที่ช่วงที่อยู่ที่สนามบินยังไม่ได้ตรวจเจอ
ผมขออนุญาตเรียนว่าก่อนที่เขาจะขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยทางทางเขาก็ได้มีการตรวจตรวจโรคแล้วตอนแรกเนี่ยมันยังไม่เห็นอาการนะครับ
ซึ่งได้พบว่าสมาชิกหนึ่งคนในครอบครัวนี้พบเชื้อครับ
ค่ะแต่ว่าถ้าต้องสงสัยที่สนามบินเจ้าหน้าที่ซึ่งตรวจอยู่ตรงด่านหน้าสามารถใช้อำนาจในการให้รอผลอยู่ที่สนามบินได้ใช่ไหมคะ